ก็เรื่องนี้โอ้โหเป็นประเด็นที่หลายคนอยากรู้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเราเพิ่งนำเสนอไปนะคะว่าหนึ่งในตัวเต็งที่จะมารับบทคุณจันแทนคุณแตงโมก็คือคุณเป้ยปานวาด ค่ะ
ในละครเรื่องสุดท้ายที่คุณแตงโมเล่นคือละครเรื่องคุณชาย
คือเมื่อวานเนี่ยไม่ชัวร์แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมล่าสุดก่อนเข้ารายการเลย
เราได้รับการยืนยันจากทีมงานแล้วนะคะว่าเป้ยปานวาดมารับบทนี้แทนคุณแตงโมจริงๆค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะได้รับการยืนยันจากทีมประชาสัมพันธ์ของช่องวันเนี่ยแหละค่ะว่า
บทบาทสุดท้าทายละครเรื่องล่าสุดละครเรื่องสุดท้ายของแตงโมนิดาเนี่ยค่ะ
คนที่จะมารับไม้ต่อก็คือดาราสาวเป้ยปานวาดค่ะ
ที่เพิ่งกลับมารับเล่นละครในรอบ สิบ ปี แล้วก็เพิ่งมีผลงานละครกับช่องวันไปเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ
และเนื่องจากบทบาทนี้นะคะแตงโมเพิ่งถ่ายไปได้ประมาณสิบคิวเท่านั้นค่ะ
ทีมงานจึงจะเริ่มถ่ายทำใหม่ทั้งหมดนะคะ โดยเปลี่ยนเป็นคุณเป้ยปานวาดนะคะ และว่าคาดว่าจะกลับมาเดินหน้าถ่ายทำเร็วๆนี้ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้นะคะก็น่าจะตรงกับข้อสังเกตของแฟนละครค่ะ ที่เห็นว่าภาพตัวอย่างละครที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะคะ ก็ไม่ได้มีปรากฏภาพของคุณแตงโมอยู่ในตัวอย่างด้วย

แต่อยากให้มองว่าเป็นการมาเล่นเพื่อเพื่อนเพื่อแตงโมมากกว่านะคะ
เวลาที่โมมองมาจากฟ้าเขาก็จะได้ดีใจในส่วนนี้นั่นเองนะคะ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเริ่มถ่ายทำกันตอนไหน

เป้ยปานวาดนะคะที่เป็นเพื่อนของแตงโมมารับบทนี้แทน
ยุคนึงเนี่ยทั้งคู่ออกงานอีเวนต์นะคะแล้วก็เป็นนางร้ายตัวท็อปเหมือนกันด้วย
ซึ่งการมารับบทครั้งนี้ก็น่าจะสมน้ำสมเนื้อแหละพี่ว่านะคะ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชม